เหตุการณ์คล้ายกับปุ้ยก็คือ
ประชาชนมีเรื่องกับตำรวจ
คราวนี้มอเตอร์ไซค์ขี่มาเร็วเลยนะฮะ

จังหวะจอดเนี่ยเขาอ้างว่าตำรวจไปผลักเขาล้มฮะ
แล้วคราวนี้เถียงกันวุ่นสิครับคุณผู้ชมลองดูฮะ
ไม่พี่พี่พูดไม่ถูกพี่พี่อยู่ดีพี่มาตบผมได้ไงอะ
พี่มาตบผมได้ไง เนี่ยดูเลือดผมนิดเนี่ย
เรียกผมเนี่ยพี่มาตบผมเนี่ยมือผมอะ
ผมรู้เขารักษาเองเปล่าผมมา
เร็วเขาจะมาร้อยกว่าร้อยกว่าเขาจะเปล่า
ร้อยสิบอะพี่ร้อยยี่สิบอะ
แล้วเบรกอะเป็นไงอะตายเปล่า
พี่มาตบผมเนี่ย ไม่เกี่ยวเลย พี่มาตบผม
พี่มาตบผมทำไมอะ อ้าว ไม่เกี่ยวผมไม่ได้
เอาตังค์มาเลยตังค์เนี่ย มาปัดผมลง โอ้โห ต้องเรียกกำลังเสริมเลยเหรอ ไม่ไหวแล้วเออ ต้องเรียกกำลัง

ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ของปุ้ยที่อ่านไปเมื่อข่าวที่แล้ว

เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งยืนเถียงกับตำรวจจราจรสนลุมพินี
ฮะนะฮะผู้ชายคนนี้อ้างว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์

มีตำรวจนายนี้เอามือผลักเขาแล้วรถล้มโดยไม่รู้สาเหตุ
ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเห็นไหมที่มือกับที่เข่า

แต่พอไปถามค่ารักษาค่ารับผิดชอบจากตำรวจ
ตำรวจบอกไม่รู้ไม่เกี่ยวแล้วก็หันไปปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับ

แล้วจากนั้นสายตรวจก็ขี่รถออกไป
ฟังความสองข้างสิครับทีมข่าวตรวจสอบไปที่
พันธุ์ตำรวจโทชัยวัดพริ้งสกุล
ท่านเป็นสารวัตรจราจรสอนอลุมพินีระบุบอกว่า
จากการสอบถามตำรวจในคลิปยืนยันว่าไม่ได้ผลักนะ
โดยชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูง
พอเจ้าหน้าที่เห็นก็ให้สัญญาณมือคือจะให้หยุด
พอพอจากนั้นปั๊บรถเสียหลักล้มเอง
ชี้แจงอย่างนี้เหรอ อ่ามาเร็วมาเร็วแล้วบอกเออ

เนื่องจากถนนลื่นนะฮะฝนตกตกถนนเปียกอยู่

ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ในจุดเกิดเหตุเข้าไปถามอาการ
แล้วจะให้ความช่วยเหลือแต่ชายคนนี้ปฏิเสธ
กลับใช้วิธีเอาคลิปมาโพสต์
แล้วก็กล่าวหาตำรวจในภายหลัง
คุณผู้ชมก็ลองฟังดูว่าฝ่ายไหนมีน้ำหนักก็แล้วกันนะครับ